แก่นำเพื่อไทยเขาก็หาเสียงจัดตั้งรัฐบาลกันไป
ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะแต่ในพักที่เขาขับเคลื่อนแล้วนะ
ได้เป็นรัฐบาลเขาดำเนินการทันทีเลยนะนี่
วันนี้คนนี้มาแถลงนายเผ่าภูมิโรจนสกุลครับเป็นรองเลขาธิการพักเพื่อไทย
ในฐานะโฆษกคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย
กรณีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเดินหน้าโครงการนี้ทันทีที่ตั้งรัฐบาลเสร็จคุณผู้ชม
และวันนี้ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า
ประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
และจะส่งผลเอื้อประโยชน์นะครับต่อการชำระเงินรูปแบบใหม่
และเป็นการเปิดประเทศสู่สังคมดิจิทัล
เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับตอนหาเสียงลืมไปยังครับ
เดี๋ยวผมทวนให้ฟังต้องใช้เงินในรัศมีสี่กิโลเมตร
แต่ไม่สามารถปรับแต่ขออภัยแต่สามารถปรับเปลี่ยนตามภูมิประเทศได้
ถ้าตรงนั้นไม่เอื้ออำนวยในสี่กิโลเมตรเนี่ยนะครับ
และต้องใช้ในระยะเวลา หก เดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็ว
เหมาะสมกับสภาวะการของประเทศส่วนประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่ต้องกังวล
เขาบอกว่าสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวกับโค้ดส่วนตัวก็มาใช้แทนได้ครับ
ขณะที่มีข้อกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อนะครับ
ทีมงานเพื่อไทยเขายืนยันว่าทีมเศรษฐกิจทำการบ้านมาแล้วศึกษาทุกปัญหาอย่างครบถ้วน
โดยสภาวะเงินเฟ้อได้คลี่คลายลงอีกทั้งเงินในระบบดิจิทัลวอลเล็ต
ไม่ก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างมีนัยยะสำคัญครับ
เพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วทันทีและเหมาะสมกับสภาวะการของประเทศ
นายเผ่าภูมิเนี่ ยเปิด เผยต่ออีกว่าพรรคเนี่ยมีนโยบายนะครับที่จะทำควบคู่ไปด้วยก็คือการทำตลาดทุนคู่ขนานเพื่อไทยอยากจะประกาศอย่างเป็น
ตั้งกรตดิจิทัลเพื่อดูแลตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล
โดยทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานตามสิทธิของพรรคแกนนำที่จัดตั้งรัฐบาลครับ ค่ะ